ตกใจสิ โดนขโมยรถน่ะเนี่ยพ่วงข้างคันนี้ค่ะไข่จ้า อะฮะ อา
คันนี้ทะเบียนสวยนะเก้าแปดเก้าประจวบคีรีขันธ์มันเอาไปต่อหน้าต่อตาเลยอะ
แล้วเกิดขึ้นตรงหน้าแผงไข่ที่ถนนเกาะหลักตรงข้ามกับทางเข้าโรงเก็บรถขยะเนี่ยค่ะ

วิ่งหนีวิ่งหนีเข้าไปในโรงงานแต่ว่าทั้งชาวบ้านทั้งรอปภ
หนุ่มสาวโรงงานจับตัวได้หูยมีรอยสกัดจับมาได้แล้วหัวแตกด้วยเนี่ยนะ
เลือดอาบหน้าเลยนะ ใช่คนนี้เขาชื่อในอาม
อาร์มทิชากรอบเชยเพราะอะไรอะ
ก็ตอนที่ชาวบ้านเขาจะไปรวบตัวมันก็ขัดขืนไง

ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าคือกว่าจะจับตัวได้ก็ใช้เวลาอยู่นะ
แต่ทีนี้พอจับตัวในอาร์มได้อาร์มบอกอย่างนี้คุณผู้ชม

แกชื่อภาษาเออแกชื่อภาษาแล้วก็เลยมาขี่เนี่ย
ขอยืมขี่มอเตอร์ไซค์จะไปหาแม่หน่อย

ก็เนี่ยเขาบอกแบบนี้นะเขาบอกแบบนี้แล้วพอบอกกับนักข่าวเสร็จนะ
ส่งจูบให้นักข่าวแล้วโชว์ mini heart ด้วย
ยิ้มใหญ่เลย ใช่ดูเขาไม่สลดเลยจริง
ทีนี้ทางฝั่งเจ้าของรถตัวจริงนั่นแหละ

ฉันไปชื่อสาตอนไหนวะ
ฉันก็ชื่อแอ๋วมาตั้งแต่แรกแล้วนะ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือตัวป้าแอ๋วแกก็เล่าให้ฟังป้า
ขายไข่ไก่อยู่หน้าร้านนั่นแหละแม่ค้าเอาลอตเตอรี่
เลขทะเบียนรถมาขายให้แล้วเลขมันสวยไง

จังหวะนั้นอามมันมาขึ้นคร่อมเฉยเลย
แล้วพ่วงข้างฉันจอดไว้หน้าร้านเสียบกุญแจไว้ด้วย
อยู่ดีมันตะโกนบอกคำเดียวเท่านั้นแหละ
ว่าเดี๋ยวจะยืมรถหน่อยจะขี่ไปหาแม่แล้วมันก็ออกไปเลย
เนี่ยยังดีนะเนี่ยตามจับตัวได้แล้วก็ได้พ่วงข้างคืน
เออฉันน่ะไม่เคยชื่อสาฉันชื่อแอ๋ว
แอ๋วขายไข่อยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์รู้ไหม
ฉันไม่ได้ชื่อสานี่ฝากมาบอกทิ้งท้ายนะคะ

เพราะว่ามีแม่ค้านำลอตเตอรี่ทะเบียนรถป้าแอ๋วมาขาย

เลขสวยด้วย เผื่อคุณผู้ชมอยากได้เก้าแปดเก้านะคะ เก้าแปดเก้าอ่า
ป้าแอ๋วฮะเกิดโชคร้ายแบบนี้เพราะมีคนขโมย
อาจจะเป็นโชคดีสำหรับป้าถ้าเอาเลขทะเบียนไปตีนะ